เรื่องของค่าสินไหมประกันภัยโควิดเนี่ย
ก็ยังคงเป็นปัญหานะคะสำหรับผู้เอาประกันนะคะคุณนัทพงศ์
เจอยังไม่จ่ายมันก็เลยยังไม่จบ
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราเห็นภาพของผู้ที่เขาเดือดร้อนเรื่องนี้
แล้วเขาไปเรียกร้องนะคะอาทิตย์นี้ก็มาอีกแล้วค่ะ
ผู้เอาประกันไปทวงเงินกรมทันโควิด สิบเก้า
เจอจ่ายจบจากประกันภัยแห่งหนึ่งนะคะ
หลังจากที่เขาไม่ได้รับการชดเชยตามเงื่อนไขเนี่ย
ไปกันเยอะเลยโอ้โหเยอะขนาดไหนคุณผู้ชมดูแล้วกัน
นี่แหละค่ะรวมกลุ่มกันไปแบบนี้เลยนะคะ
ตัวแทนผู้เอาประกันรวมตัวกันที่ซอยรัชดา ยี่สิบ
ถนนรัชดาพิเศษค่ะไปทวงเงินชดเชยประกันภัย
กรมทันโควิดเจอจ่ายจบ
ยอดการสมัครตั้งแต่ เก้าสิบเก้า รับเงินชดเชย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ไปจนถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า รับเงินชดเชยสูงสุด หนึ่งแสนบาท
แต่เขาบอกพวกเขาไม่ได้รับเงินชดเชยตามเงื่อนไขค่ะ
ก็มีจำนวนมากเลยนะคะที่หลงเชื่อนะคะ
สมัครประกันภัยนี้มีคนลงชื่อเอาไว้ สี่ร้อย คน
จากทั้งหมดที่เขารวมกันในกลุ่มไลน์เนี่ยมีมากกว่าพันคน
แต่วันนี้ไปไปเท่านี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะคะ
แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ตั้งแต่เดือนพฤษภาจนถึงเดือนกรกฎา

ที่เหลือเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากกรมทันนี้
ที่พบว่ามีผู้ได้รับเงินจริงเพียงแค่ไม่กี่สิบรายเท่านั้นนะคะ

ทวงถามความชัดเจนเรื่องการนัดจ่ายเงินตามกรมทัน
แล้วก็ยื่นร้องเรียนต่อคอปภ.
ให้เป็นตัวกลางในการดำเนินการ

ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้เอาประกันภัยค่ะ

ทั้งที่ส่งเอกสารไปในสำนักงานทุกรูปแบบแล้ว

ก็กังวลใจจะเบี้ยวหรือเปล่า

ประวิงเวลาการจ่ายเงินออกไปเรื่อยแบบนี้หรือเปล่า
แบบคนเขาไปฟ้องร้องเยอะว่าเงินไม่เข้า

หรือบางคนได้เช็คไปเช็คก็เด้งอะไรแบบนี้
เราก็เลยมามาตามเรื่อง
เพราะว่าเหมือนแบบเราก็ไม่ไว้ใจ
เพราะว่ามันติดต่อไม่ได้ทุกช่องทางเลย
เลขาธิการคอปภได้เปิดเผยค่ะบอกว่า
ได้โทรพูดคุยกับเจ้าของบริษัทประกันภัยโดยตรงแล้วนะคะ
รับปากว่าจะเร่งจ่ายเงินให้กับผู้เอาประกัน
พรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการเรียกให้เข้ามาชี้แจงรายละเอียดทุกอย่างอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เตือนกำชับไปยังบริษัทประกันภัยโควิด สิบเก้า เจ้าอื่นด้วย
อย่าให้เกิดปัญหาแบบนี้อีกค่ะ
ภาพลักษณ์ของการประกันชีวิตประกันภัย

กว่าจะสร้างขึ้นมาได้นะฮะ